คุณผู้ชมคะเดี๋ยวอันนี้จะให้ดูนะเรื่องนี้พอฟังข่าวนี้
ฟังคลิปนี้แล้วต้องแบบ ทำไมฮะ
กั้นหายใจ ใช่และนี่ว่าชื่อน้ำแข็งแล้วนะ
เย็นกว่าน้ำแข็งก็ตำรวจนี่แหละ
ตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์วิทยุเนี่ยแหละค่ะเจอคุณป้า
โทรมาโทรไปแล้วจะขอให้ช่วยแล้วลองฟังดูนะ
ฟังคุณป้าตอนคุยกับตำรวจดูค่ะ
ครับแจ้งเหตุเลยครับ มาก็ครับทำไมล่ะเวลาโทรแล้วตัดสายทำไม
ให้มาช่วยเหลือหน่อย
เนี่ยกำลังจะตายแล้วเนี่ย เป็นอะไรครับยาย ยาย มาได้ทำ ยายเป็น
อ่าแล้วก็เนี่ยอยู่ตรงไหน

ประสาททองคำเนี่ย เป็นไรครับยายเป็นไร ยายก็ยายจะตายค่ะ ไปได้ไปเป็นไรอะครับ รู้แล้วว่าจะตาย
ไอ้ผัวมันทำร้ายข้าวของ
ดเนี่ยโทรมาตั้งแต่เมื่อวานนี้นะ

เวลาเงินเดือนก็ไม่ต้องรับกันเซ่

วัดถ้ำมนารายณ์รู้จักไหม รู้จักเปล่า ไม่รู้จักครับ ไม่รู้จัก

มีปัญหาตำรวจมีปัญหากับประชาชนเหรอ โอ้โหเนี่ยฮะยาย

คือจริงตำรวจก็พยายามที่จะถาม

แต่ยายเนี่ยก็โอ้โหบ่นไม่ขาดคำเลยนะฮะ ถูกต้องค่ะ

อันนี้ยังน้อยนะคุณเราตัดแค่คลิปบางส่วนมาให้ฟัง

นะนับถือจริงเลยเจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุ

เพราะน้ำเสียงเจ้าหน้าที่เขานิ่งเย็นมาก

ยายเมาหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
คือถ้าเกิดว่าฟังทั้งหมดแล้วนะ
หลักคุณยายโทรมาจะบอกว่าผัวยายทำร้ายทำลายข้าวของ

มันก็เป็นความยอกย้อนอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินนั่นแหละค่ะแหม

ซึ่งเอาจริงนะเจ้าหน้าที่พยายามถามคุยด้วยอย่างใจเย็น

แต่ทีนี้ตำรวจก็รู้นะว่าคุณยายคือพอไปสืบมาปุ๊บถึงรู้ว่าคุณยายเนี่ย
อยู่แถวที่อำเภอพระพุทธบาทที่ตำบลเขาวง

ใช่ค่ะก็ไปผู้กำกับไปเลย

ผู้กำกับไปกับกำนันก็จะไปคุยกับคุณยาย

ไปเจอคุณยายลำเภยอายุห้าสิบเจ็ดปี
นี่เห็นไหมที่นั่งอยู่นั่นน่ะ
คุยกันทางโทรศัพท์ไม่ค่อยรู้เรื่อง

คุณยายเป็นอะไรมีปัญหาอะไรให้ตำรวจช่วย
คุณยายเปิดร้านขายก๋วยจั๊บอยู่กับคุณตานั่นแหละ
แล้วก็ถามกันอ้าวมีเรื่องอะไรกันล่ะ
ผัวเมียเข้าใจผิดเพราะอะไร
เพราะว่าคือทางฝั่งเมียเนี่ย

อาของสามีเนี่ยแกล้งไปตัดไฟ
แต่จริงแล้วตัวยายเองไม่ได้จ่ายตังค่าไฟ

อ้าวทีนี้พอยายเข้าใจว่าอาของผัวกลั่นแกล้งใช่ไหมก็เลยทะเลาะกัน ถูกต้อง โอ้โหกลายเป็นคุณ ญาติสามีแกล้ง ญาติสามีเกลียดฉัน
เรื่องใหญ่เลยทำลายข้าวของในบ้านแล้วอย่างหนึ่งคุณยายแกเมาเหล้าด้วยพอเมาแล้วเสียงอ้อแออ้อแอเนี่ย
โทรไปแจ้งศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งนั่นแหละ
แต่คิดอีกมุมหนึ่งคือแกคงไม่มีที่พึ่งเหมือนกัน
ไม่มีที่พึ่งไม่มีที่ระบายแกก็โทรหาหนึ่งเก้าหนึ่งนะ
ใช่ค่ะอยากให้ดูจังหวะที่คุณตำรวจน่ะ
คุยกับคุณยายลองฟังดูนิดนึงค่ะ
แต่ผมผมผมช่วยเงินไปตามที่ผมพอมีเพราะผมก็ข้าราชการ
ก็ช่วยทั้งคู่ไปแล้วกัน นะแล้วเราก็ไปคุยกันดี
แล้วก็ไปพัฒนาปรับปรุงอะไรก็ว่ากันไปอย่าทะเลาะกันอีก
แล้วถ้าทะเลาะเนี่ยถ้ามีเหตุเนี่ยเบย หรือว่าติดคุกเหรอ ผมจะเอาทำไม
เรามาช่วยเหลือกันเราจะไปเอาติดคุกติดตารางได้ไง โอ้ย
ทีเนี้ยเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเวลาแจ้งเหตุ
เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โรงพักไว้ด้วย ดีไหม
จะได้ไม่ต้องไปแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
ดีไหมยายเดี๋ยวเอาเบอร์โรงพักไปเลย
ในพื้นที่โทรกริ้งเดียวอาจจะได้คุยกันได้รู้เรื่องด้วย

แล้วตำรวจเนี่ยนะควักกระเป๋าด้วยค่ะ
ผู้กำกับควักกระเป๋าเอาเงินส่วนตัวช่วยเหลือยาย

ก็ยายน่ะมันมีการทำลายข้าวของใช่ไหม
ก็จะให้ช่วยเหลือที่ยายน่ะเขาเรียกว่า

ที่คุณยายทำเสียหาย
แล้วก็บอกคุณยายยายยายอย่าทำแบบนี้อีกนะ
แต่เมื่อกี้ฟังน้ำเสียงที่คุณยายคุยกับตำรวจ
ไม่แน่ใจว่าอาการคุณยาย
คือหมายถึงจากที่เมาน่ะดีขึ้นหรือยังนะ
เพราะว่าดูน้ำเสียงก็ยังอ้อแอ้อแออยู่เหมือนกัน